ไปดูชีวิตเรือแพในแก่งก้อนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง
ส่วนใหญ่คนที่นั่นมีอาชีพประมง
ชาวบ้านก็จะพาทีมข่าวของเราล่องเรือล่องน้ำ
โดยคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเรา
นะฮะก็ไปเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามให้เราได้อิจฉากัน

สายันเป๋าคำชาวตำบลก้ออำเภอลีจังหวัดลำพูน
และเนื้อปลาสวายตัวโตน้ำหนักสิบสี่กิโลกรัมบนเรือนแพร่
หลังออกไปหาปลาตัวนี้มาได้เมื่อสองวันก่อน
เพื่อเตรียมทำปลาย่างเก็บไว้ขายครับ
พี่สายันอาศัยอยู่เรือนแพรแก่งก้อภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง
ซึ่งมีเนื้อที่น้ำติดต่อกันกับเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
ยึดอาชีพหาปลาและขายอาหารเป็นหลักครับ
ได้ปลาสดมาจะให้ภรรยาทำอาหารขาย รวมถึงปลาย่างก็เช่นกัน
จะทำไว้เผื่อลูกค้าสั่งต้มโคล้งปลาย่าง
วิธีการทำไม่ยากครับปลาที่หาได้เอง
นำไปหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เข้าเตาอบ
พูดเหมือนจะมีอุปกรณ์ราคาแพง แต่เตาอบก็อย่างที่เห็นครับ
ทำจากสังกะสี มีชั้นใส่ปลา ก่อไฟด้วยฟืนที่หาเก็บไว้จากแถวๆนี้ครับ
จากนั้นก็ปิดประตูปล่อยให้ความร้อนและควัน
ทำหน้าที่รมปลาตลอดทั้งคืน
เห็นปลาตัวโตแบบนี้อยากจะออกไปดูวิธีการหาปลาบ้าง
พี่สายันก็ใจดีจัดให้เลยครับ
แต่ต้องออกเรือไปให้พ้นบริเวณนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
เพราะอุทยานแห่งชาติแม่ปิงกำหนดเป็นจุดห้ามจับปลาเพื่ออนุรักษ์
และเป็นสถานที่ให้ปลาวางไข่
โดยมีทงสีแดงเป็นสัญลักษณ์
ทงแดงไปก็เริ่มหาปลาได้แล้วครับ
พี่สายันใช้ตะข่ายขนาด เจ็ด เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร สาม ผืน

ปลาที่จะติดตะข่ายจะเป็นปลาเล็กตัวประมาณฝ่ามือครับ
มีเทคนิคอะไรในการใส่ไหมครับ

เอาดวงอย่างเดียว เอาดวงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อาชีพหาปลาแบบนี้มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับเนี่ย
อยู่แม่น้ำมันนี่เกิดเกิดคำนี้ครับ

ก็อายุเท่าไหร่แล้วที่เริ่มทำ
เกิดที่นี่บ่เดียวนั่นก็สี่สิบกว่าแล้วครับ
ใช้เวลาไม่นานก็ใส่ตะข่ายเสร็จเรียบร้อย
สายันบอกว่าวันนี้พาออกหาปลาไม่ไกลจากที่พัก
ได้ปลาไม่มากเพราะน้ำเริ่มลดลงแล้วครับ

ระหว่างนี้จึงพาไปดูสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น
นั่นก็คือหน้าผาเป็นรูปเสือ บอกว่าพบเป็นคนแรกด้วย
องแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวนี้หมู่ไอ้พวกแขกเขารู้จักกันหลายคน เรียกว่าผา เสือ ผาเสือ นอกจากนี้ยังมีหน้าผารูปแบบต่างๆ สวยงาม
เกิดจากน้ำกัดซะรวมถึงสัตว์ป่านกนานาชนิด
แล้วก็ยังเห็นลิงป่าลงมากินน้ำด้วยครับ

ลิงใช่ไหมครับ ลิง เห็นแล้วสองตัว หนึ่งสอง ลิงป่าลงมากินน้ำหลายตัวเลยทีเดียวครับ ท่ามกลางป่าและก็น้ำที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง
แม้ปัจจุบันน้ำจะลดลงมากแล้ว ชาวเรือนแพก็ต้องปรับตัวตามไปด้วย
รวมถึงอาชีพประมงช่วงนี้หาปลาได้น้อยลงครับ
ต้องมาดูว่าตาข่ายที่ลงดักปลาไว้จะเป็นอย่างไร
พรุ่งนี้เช้าเรามาดูพร้อมๆกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน